แต่ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ยังเที่ยวไม่ได้นะคะทำไมฮะตอนนี้คือแน่นอนตอนนี้หน้าฝนเป็นช่วงมรสุมด้วย
แล้วก็ถ้ำหลวงเขาก็ยังปิดอยู่คือน้ำท่วมโถงหนึ่ง สอง สามเนี่ย
คือน้ำท่วมเต็มหมดแล้ว เข้าข้างในไม่ได้
แต่ถ้าอยากไปเที่ยวเนี่ยไปได้ให้ไปดอยผาหมีดอยนางนอน
เมื่อวานนี้เรานำเสนอมีภาพมาให้ดูค่ะดอยนางนอน
คือมองไกลระดับสายตาเหมือนผู้หญิงนอนจริง

ใช่คือเห็นเป็นศีรษะเป็นตัวเนี่ยค่ะเป็นผม
คือเห็นชัดเลยแล้วก็จุดตรงนี้เมื่อสักครู่นี้
เขาไปถ่ายรูปแล้วก็มีทีมเก็บรังนก
ก็ไปโพสต์ท่าเหมือนกับทีมหมูป่าก็ถ่ายรูปจุดนี้
ก็เลยเชื่อว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ที่หลายคนอยากจะไปเที่ยว
นักข่าวของเราเที่ยวแล้วก็ยังไม่กลับ

คงติดใจไงไม่ยอมกลับเนี่ยไป

วิวดีมากค่ะอากาศเย็นสบายค่ะ
ถ้าฤดูหนาวนี่จะฟินสุดไปเลย ครับ
หลังเกิดเหตุที่ถ้ำหลวงเนี่ยนะคะคนรู้จักถ้ำหลวงเยอะขึ้น

แล้วก็จุดตรงนี้เป็นพื้นที่ติดต่อกัน
ผาหมีก็อยู่ตรงมวยผมของดอยนางนอนนะคะ
คิดว่าถ้ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

คนก็จะมาผาหมีกันเยอะมากขึ้นด้วย

คือกาแฟที่แม่สายเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์อาราบิก้า

คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวของเราก็ไม่กลับไงคะ

เขาดริฟต์กันยังไงอยากลองทำดูเนี่ยค่ะ

มีเครื่องดริฟท์ที่เขาบอกว่าทันสมัยมากเป็น
เป็นไม้ไผ่ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยค่ะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ คือถ้าใครไปก็ต้องติดใจแ ครับ
มาเที่ยวมาก แล้วก็เป็นชุมชนที่แบบต้องเชื่อมต่อกับ ถ้ำหลวงแน่นอน ถ้ารัฐบาลเขาเปิด
เปิดว่าถ้ำหลวงให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วนะ คือคือทางนี้มันมีโปรแกรมในการทำท่องเที่ยวอยู่ละ
คืออาจจะหนึ่งวันสองวันสองวันหนึ่งคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางทางกลุ่มท่องเที่ยวในผาหมีเนี่ยมี
แล้วก็เราสามารถเข้าไปเชื่อมต่อกับชุมชนได้เลย เพราะว่า ถ้ำหลวงกับผาหมีคือเป็นอุทยานเดียวกัน
ที่เราต้องต้องทำงานร่วมกัน ทุกวันนี้เราก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้ว
ยิ่งถ้ามาเปิดตรงนี้นะคะ ผาหมีกับถ้ำหลวงเนี่ย
ไปด้วยกันได้อย่างแน่นอน แล้วก็อยากจะให้ถ้ำหลวงเปิดการท่องเที่ยวเร็วๆ
คืออยากจะให้วิกฤตที่เราเคยเจอตรงนั้นนะคะเอาตัวนั้นมาเป็นโอกาส
แต่ทำยังไงประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำซ้อน
หรือว่าเอาเอาสิ่งที่เป็นปัญหาณปัจจุบันนะคะที่เราผิดพลาดมาตรงจุดนั้น
เอามาแก้ไขแล้วให้เป็นท่องเที่ยวอย่างเชิงสร้างสรรค์เลยนะ
แบบเชิงประวัติศาสตร์ก็ได้ เชิงการท่องเที่ยวแบบลุยป่าก็ได้
ลุยถ้ำก็ได้หรือว่าพิชิตอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้
แต่ต้องสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว เนี่ยค่ะ คาดว่านักท่องเที่ยวจะไปกันเยอะ
ดูวิวสิคุณภาคภูมิมันชิวมาก คือเขาบอกว่าค่ากาแฟเนี่ย
แก้วละไม่กี่บาทอะ แต่ได้เห็นวิวแบบนี้มันคุ้มจริงนะ
ถ้าคิดค่าวิวนี่นะมันแพงกว่าค่ากาแฟมหาศาล

เคยเป็นสถานที่ที่ในหลวงราชการที่เก้าเคยเสด็จพระราชดำเนินไปนะคะ
แล้วก็ส่งแนะนำชาวดอยให้ปลูกกาแฟนะคะ ครับ
กาแฟก็คืออาราบิก้านี่แหละค่ะแต่นอกจากกาแฟอาราบิก้าแล้ว
มีถั่วมะคาเดเมีย เนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็นราชาแห่งพืชเคี้ยวมัน
ลูกเฉพาะที่ผาหมีกับดอยตุงนะคะขายกิโลกรัมละ๑๕๐๐บาท
เนี่ยค่ะแต่กว่าจะได้ผลผลิตเนี่ยปลูกกันเจ็ดปีสิบปีเนี่ยค่ะ

แล้วก็มีอาหารแบบชาวเขาเผ่าอาขาด้วยหลายอย่างนะคะ
อ่าเขามีทริปท่องเที่ยวหลายอย่างครับท่านก็ติดต่อพื้นที่ดู นะฮะจะไปแบบไปแล้วก็กลับหรือว่าพักค้างคืนอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับใช่ค่ะ